เวลาเจ็ดนาฬิกายี่สิบเก้านาทีค่ะ
เรียกว่าพิธีทำบุญใหญ่เลย

สวดมนต์อุทิศให้กับแม่พึ่งผู้ล่วงลับนะคะ
โดยมีพ่อพรามเนี่ยทำพิธีเบิกเลิกเบิกโรงกันต่อหน้าหุ่นแม่พึ่งด้วยนะคะ

ทางวัดได้ปั้นหุ่นแม่พึ่งขึ้นมาอันหนึ่งคุณผู้ชม
ซึ่งพี่ปัดช่างประจำตัวของแม่พึ่งสมัยที่มีชีวิตอยู่เนี่ย

หุ่นนี้ ปั้นมาสดร้อนเลยนะคะ

เพราะว่าหุ่นปกติแม่จะอยู่ในตู้ไง
อ่านะคะ โดย น้องเพชรและพ่ออันนี้ ใกล้ชิดขึ้น
ปุ้มได้ทำพิธีเจิมหุ่นเพื่อเอาเลิกเอาชัยด้วยนะคะ
พร้อมกับอวยพรให้ทุกคนที่มากราบไหว้ตรงนี้
พบแต่ความสุขความเจริญคือวันนี้วันแรก
สามารถไปไหว้ได้เลยนะคะซึ่งสาเหตุที่ปั้นหุ่นมาใหม่นะคะ
ก็เป็นเพราะว่าหุ่นเดิมมันอยู่ในตู้กระจกนะคะ
ซึ่งชาวบ้านไม่สามารถเข้าไปกราบไหว้ได้
ทางวัดจึงคิดที่จะนำมาตัวใหม่มาไว้ตรงนี้แหละค่ะ
โดยพ่อพามก็ให้น้องเพชรและพ่อปุ้มทำพิธีเจิมหุ่น
อยากให้คุณผู้ชมดูภาพตรงนี้นะคะวิธีเจิมก็คือว่า
เจิมไปที่หน้าอกของแม่พึ่งเลย
จะได้ประทับจิตประทับใจแฟนเพลงทุกคนที่มากราบไหว้

หลังจากนั้นนะคะพ่อลูกก็ร่วมกันถวายสังขทานพระพิสุขสงฆ์รวมเก้ารูปด้วยกันนะคะ

ฉันตื่นตีห้ามารอช็อตนี้เลยค่ะ
นั่นก็คือการล้วงหายนะคะ
ซึ่งจับเลขออกมาปีนี้ด้วยทางวัดเขาเปลี่ยน

ปีนี้เขาเป็นแบบว่าลูกปิงปองแล้วเขียนเลข
คุณผู้ชมจับสามเลขสามครั้งนะคะ
ซึ่งก็ได้เลขเก้าเลขสองและเลขศูนย์

เอาพอประมาณถ้าถูกก็โชคดีด้วยก็ดีใจด้วยนะคะ
แต่ถ้าไม่ถูกอย่าโกรธกันนะคะทางด้านพ่อปุ้มก็เผยความรู้สึกว่า
เอาจริงสามสิบเอ็ดปีที่ผ่านไปเนี่ยสำหรับตัวเองแล้ว
เหมือนเพื่อนเกิดเมื่อวานเลยอะค่ะเพราะยังรักคิดถึงแม่พึ่งอยู่ตลอดค่ะ
ไปร้องเพลงกันนี่แหละคุณผู้ชมแล้วปรากฏว่าในฝันนะนะแกฝัน
บอกว่าแม่เพิ่งใส่ชุดทองแบบนี้เลย
แล้วปรากฏว่าแม่พึ่งก็บอกว่าพ่อปุ้มปวดปัสสาวะปวดฉี่

แล้วพ่อปุ้มก็เล่าให้ฟังว่าแม่แม่พึ่งจมลงไป
ก่อนที่จะ หงายหงายหน้าแล้วก็กลับขึ้นมาแล้วก็พยุงขึ้นเวทีด้วยเลย อ๋อจมน้ำเหรอ อุ้ย
มันเป็นฝันแบบนี้ฟังเสียงพ่อปุ้มหน่อยค่ะ
นานแล้วที่ไม่ได้ฝันเนาะวันนั้นก็ฝันเราไปงานคอนเสิร์ตไปร้องเพลงด้วยกัน ก็แม่ผึ้งแต่งชุดสวยสีทองอลามเลยนะครับตอนนั้นแม่ผึ้งปวดท้องฉี่ ก็เลยไปส่งอยู่หลังเวทีแล้วก็
ฉี่ตรงนั้นแล้วเสร็จสักพักหนึ่งน้ำก็ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาแม่ผึ้งก็ เหมือนกับเอาหัวเนี่ยดำลงไปในน้ำ
ขึ้นเวทีต่อแค่นี้ก็สว่างพอดีตื่นพอดีครับ
พ่อปุ้มแกคิดถึงแม่พึ่งนะคุณผู้ชมค่ะโดยปีนี้นะคะเห็นไหมคะ

เขาจะมีข่าวดีเขาไปขอเรื่องความรัก

ปยาไปขอแม่พึ่งเรื่องความรัก

เราก็ได้ว่าตอนนี้ไม่ขอดใจเขาไม่ว่าแล้วสิอันนี้บอกที่แรกเลยนะคะอ่า
ซึ่งหลังจากเสร็จพิธีตรงนี้นะคะพ่อปุ้มและน้องเพชรก็รีบบึงรถนะคะ
ไปทำบุญต่อที่วัดทัพกระดานจังหวัดสุพรรณบุรี
โดยหลังจากนี้นะคะน้องเพชรก็จะขึ้นโชว์ที่วัดทัพกระดานเสร็จนะคะ
ก็จะรีบกลับมาที่วัดภาษีเอกมัยอีกครั้งหนึ่ง

คือแฟนทั้งที่สุพรรณและกรุงเทพจะได้ดูโชว์จากน้องเพชรหมดเลย

ที่วัดทัพกระดานจังหวัดสุพรรณบุรีคุณผู้ชมค่ะโอ้โห
ที่นั่นเนี่ยคึกคักไปด้วยประชาชนรวมไปถึงแฟนเพลงที่รักแล้วก็คิดถึงแม่พึ่งนะคุณผู้ชมนะ
ทุกคนเนี่ยหลั่งไหลไปกันเลย
ไปกันที่สาลาสุธรรมรัฐราชบำรุงค่ะคุณผู้ชม
เพื่อร่วมประกอบพิธีสงฆ์เวลาประมาณสิบโมงยี่สิบนาที
นำโดยนี่เลยพี่โอ่งสลักจิตพี่ไก่จันจวง
หลังจากเสร็จสิ้นพิธีสงฆ์เนี่ยเขาก็มีการทอดพระป่าสามัคคีสวดมาติกาบังสุกุล
แล้วก็มีการมอบทุนการศึกษาด้วยอันนี้เขาทำเป็นประจำทุกปีนะคะ
แต่ว่าปีนี้มันมีความพิเศษก็คือทางวัดเนี่ยเขาจะมอบทุนการศึกษาให้กับนักเรียนโรงเรียนวัดทับกระดานทั้งโรงเรียนเลย
เพื่อรำลึกถึงการจากไป๓๑ปีของแม่พึ่ง
คือปกติเนี่ยเขาจะให้อาจารย์คัดเลือกนักเรียนที่มีผลการเรียนดีแต่ในปีนี้ไม่มีการคัดเลือกนะคะ
คือให้เด็กทั้งโรงเรียนเลยสี่ร้อยคนรับไปเลย

จากนี้เนี่ยเขายังมีการเตรียมสร้างห้องสมุดให้กับโรงเรียนดอนตำลึงที่แม่พึ่งแล้วก็ครอบครัวเคยเรียนในตอนเด็กด้วยบุญใหญ่มากนะพี่แจ๊คนะ

ใช่ค่ะซึ่งทุนการศึกษาส่วนหนึ่งเป็นรายได้ที่มาจากแฟนเพลง

แฟนเพลงเนี่ยเขานำมามอบให้แม่พึ่งเพื่อเป็นการแก้บน แล้วก็มาจากการจำหน่ายของไม่ว่าจะเป็นโต๊ะเครื่องแป้งที่แฟน เพลงนำมาถวาย เครื่องเพชร ต่างๆที่เขานำมาถวาย อืม ค่ะ อ๋ อ
แฟนเพลงเนี่ยเขานำมาถวายเครื่องแป้งที่แฟนเพลงนำมาถวายเครื่องแป้งที่แฟนเพลงนำมาถวายเครื่องแป้งที่แฟนเพลงนำมาถวายเครื่องแป้งที่แฟนเพลงนำมาถวายเครื่องแป้งที่แฟนเพลงนำมาถวายเครื่องแป้งที่แฟนเพลงนำมาถวายเครื่องแป้งที่แฟนเพลงนำมาถวายเครื่องแป้งที่แฟนเพลงนำมาถวายเครื่องแป้งที่แฟนเพลงนำ

น้องเพชรจับมาแล้ว สามตัวได้เลข อะไรดู ห้า และและและเลขอะไรต่อไปจ๊ะ ล้วง แล้ว ปุ๊บห้า มันลางๆ
และ ห้า เลขทั้งหมดก็คือ
ซึ่งดิฉันเสียใจมากที่พี่แจ๊กกะรีนอ่านกรุ๊ปไลน์แต่ไม่บอกน้องสักคำ
นางซื้อไวมากซึ่งเรากำลังจะถมตัวแต่งตัวอยู่

แล้วพี่สะดุดตาทุกปีอยู่แล้วคุณผู้ชมนี่ความเชื่อนะคะ

เมื่อเช้าไปวัดก็เลยหยิบมากี่ใบอะพูด
คือเอาพูดตรงๆนะ พอเราแบบพ่อ พ่อกับ น้องเพชรแบบ ล้วง ล้วง เสร็จปุ๊บ สิ่ง ดู ดูถกแขนเสื้อจะกี่ใบเรือน ขวัญต้องมีสิบ ปะเนี่ย
ที่เกิดขึ้นอะไรรู้ไหมคะตรงไปที่แผงลอตเตอรี่เลย แล้วแม่ค้าก็ถามเลยอะ ค่ะ
แบบว่าจับได้อะไรห้าหนึ่งห้าอย่างนี้เก้าสองศูนย์อย่างนี้ คือหมดเลย น่าจะเกลี้ยงแผงแหละ

แต่เลขที่ไม่น่าพลาดก็เก้าสองศูนย์ด้วยค่ะ

คือมีตัวเลขมาฝากเพียบแบบนี้คุณผู้ชมค่ะ

พุ่งตรงไปที่แผงลอตเตอรี่เลยของวัดทัพกระดานคุณผู้ชม
ซึ่งตอนนี้กำลังคึกคักมากเลยนะแม่

ดุดดิวผู้สื่อข่าวของเราเป็นไงรออยู่ตรงนั้นแล้ว
ไปเฝ้าหน้าแผงแล้วจ้าดุดดิวเป็นยังไง

คุณผู้ชมคะสดที่วัดทับกระดานจังหวัดสุพรรณบุรีวันนี้นะคะ
เรียกได้ว่าเป็นที่สิ้นสุดของการรอคอยของแฟนๆ
ที่ชื่นชอบเรื่องราวของตัวเลขจริงค่ะ
ทันทีที่พ่อไกรสอนเดินทางมาถึงที่นี่นะคะ
รวมถึงเดินทางไปที่สาราริมน้ำนะคะ

ที่นี่เป็นที่อยู่ของหุ่นที่หนึ่งของแม่พึ่งพุ่มพวงดวงจันทร์นะคะ
และวินาทีสำคัญก็คือการจับเลขจากหายขึ้นมาค่ะ
ปิงปองที่ได้ในวันนี้ก็คือห้าหนึ่งห้านะคะ
ทีนี้เดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมมาสำรวจแผงตรงนี้กันนะคะ
ว่าตอนนี้ ห้าหนึ่งห้า ยังมีเหลืออยู่หรือเปล่า

จริงแล้วนอกจากห้าหนึ่งห้านะคะ
ยังมีตัวเลขอื่นที่เกี่ยวข้องกับแม่พึ่งที่น่าสนใจนะคะ
อย่างเช่นเลขดังค่ะหนึ่งสามสามหนึ่งสื่อความหมายเกี่ยวกับราชินีผู้ล่วงลับคนนี้นะคะ

เลขหนึ่งสามคือวันที่แม่พึ่งเสียชีวิตนะคะ
และยังเป็นจำนวนหุ่นที่อยู่ที่วัดทัพกระดาน
รวมถึงยังเป็นเลขที่วัดทัพกระดานด้วยนะคะ

ส่วนเลขสามหนึ่งอย่างที่เราทราบกันนะคะ
ก็คือเป็นปีที่ครบรอบการจัดงานลำลึกถึงแม่พึ่งนะคะ

ปีนี้รวมไปถึงตอนที่แม่พึ่งเสียชีวิตนะคะ

โอ้โหทุกอย่างบังเอิญพ้องกันมากค่ะคุณผู้ชม

เป็นเลขประทัดที่เกิดขึ้นตั้งแต่วันเริ่มงานนะคะ

เลขเก้าศูนย์สองก็ดันพ้องกับตัวเลขที่วัดภาษี
ที่เพชรจับไปเมื่อช่วงเช้าสดๆร้อนๆนี่เอง
ตัวเลขนี้เนี่ยหมดตั้งแต่วันแรกเลยหรือเปล่าคะพี่น้ำฝน

เลขประทัดค่ะเปิดงาน
แล้วยิ่งวันนี้มีเลขที่น้องเพชรจับได้ที่วัดภาษี

นอกเหนือจากเลขเก้าสองศูนย์ เก้าศูนย์สองเลขหนึ่งสาม
แล้วยังมีตัวเลขดังอื่น ๆ ที่ ที่

ใช่ค่ะแล้วก็ครบรอบสามสิบเอ็ดปี
แล้วก็วันเสียก็คือวันที่สิบสามมิถุนา

แฟนเพลงพี่พึ่งเยอะมาก

สัมภาษณ์กันประจำใช่ไหม ใช่ค่ะ

ให้อวยพรแฟนๆที่เป็นแฟนเพลงของแม่พึ่ง
แล้วก็ชื่นชอบเรื่องราวของการเสี่ยงตัวเลขหน่อยค่ะ
ก็ขอให้แฟนเพลงพี่พึ่งพุ่มพวงดวงจันทร์

ขอบคุณมากค่ะพี่น้ำฝน
และนี่ก็คือบรรยากาศสดจากวัดทัพกระดานจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ
เดี๋ยวขอตัวไปฝากสามสาวก่อนนะคะ
เดี๋ยวจะเลือกใบที่แบบว่าได้แจ่มเลยค่ะ

ขอบคุณมาก ๆ คุณดุดดี จะไปไหน ไปไหนแม่
นี่ไม่ใช่วัดทัพกระดานเหรอ ไม่ใช่ไม่ใช่ อันนี้เป็นแค่ฉากนะแม่ใจเย็น
รู้ไหมคืออย่างนี้เมื่อสักครู่๓๑ไม่มีแต่๓๒มี

ใช่แล้วเลขสามสองก็เลขช่องเราเนอะ

หนึ่ง สาม สอง สาม สาม เมื่อกี้สามสามก็ใกล้จะหมดแผงแล้วนะจ๊ะ
บอกไว้ก่อนเลยแต่ที่สำคัญคือห้าหนึ่งกับหนึ่งห้า ใช่
น่าจะไปแล้วไปแล้วรวมไปถึงหนึ่งสามกับสามหนึ่งก็ไปแล้ว
ปีของแม่พึ่งพุ่มพวงดวงจันทร์รวมไปถึงวันนี้
มิถุนายนก็เป็นวันครบรอบการจากไปของแม่พึ่งด้วย
คุณผู้ชมค่ะแล้วหนึ่งสามสามหนึ่งเนี่ยมันยังมีความเกี่ยวยงกับหุ่นของแม่พึ่ง
หุ่นตัวที่หนึ่งหุ่นตัวที่สิบเอ็ดและหุ่นตัวที่สิบสาม
คุณผู้ชมค่ะจะบอกคุณผู้ชมแบบนี้ว่า
มันมีเรื่องราวแปลกประหลาดเกิดขึ้นกับหุ่นทั้งสามตัว
วันนี้ก็เลยอยากจะมาเล่าไล่เรียงให้คุณผู้ชมได้ฟังกัน
เริ่มกันที่เรื่องชุดของหุ่นที่หนึ่งของแม่พึ่งกันก่อนเลย
หุ่นตัวนี้เนี่ยอยู่ประจำสาราริมน้ำมีประชาชนหลั่งไหลมากราบไหว้ขอพรแม่พึ่งอย่างไม่ขาดสายเลยค่ะ
โอ่งสลักจิตน้องสาวเนี่ยเล่าให้ฟังว่าปกติตัวเองจะเปลี่ยนชุดช่วงใกล้งาน
แต่ปีนี้ปีที่สามสิบเอ็ดเนี่ยตัวเองเปลี่ยนตั้งแต่ปลายเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา
เพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าสื่อจิตแล้วก็สัมผัสได้ว่าพี่สาวเนี่ยอยากจะเปลี่ยนชุดแล้ว
คือมันเป็นความรู้สึกแว๊บไปแวบมาอยู่ในบ้าน

ซึ่งชุดนี้มันก็มีที่มาอีก
เพราะเป็นชุดที่เจ้าของเนี่ยเขาเก็บไว้นานเป็นปีแล้ว

จู่ไม่รู้ว่าอะไรโดนใจ
แม่ค้าก็หยิบชุดนี้มาขายให้พี่โอ่ง
โอ่งเลือกมาหลายชุดอุ้ยไม่ถูกใจสักที
สุดท้ายถูกใจชุดนี้มากที่สุด

เป็นชุดที่แพงที่สุดในร้านด้วย

นี่คือหุ่นตัวที่หนึ่งนะผ่านไปแล้วนะ
ไปต่อกันที่หุ่นตัวที่สิบเอ็ด
นี่ก็มีเรื่องราวขนลุกคุณผู้ชม
เป็นหุ่นที่น้องลำไยหายทองคำเนี่ยมาสร้างไว้
ร้ายแรง เจ้าตัวก็เชื่อว่าเป็นเพราะแม่พึ่งนี่แหละคอยคุ้มครองทีมงาน ก็เลยแก้บนด้วยการสร้างหุ่นแม่พึ่งตัวที่สิบเอ็ดไว้ที่วัดทับกระดาน เห็นไหมมีเรื่อง ราวนะมีสตอรี่ นะอ๋อ อืม เออๆฉัน ถ้า ถ้าฉันไปต้อง ไปขอเลขที่นี่ ค่ะอ่าคุณผู้ชมภาพหุ่นที่สิบเอ็ดนะนะผ่านไปมาเจอ ภาพหุ่นที่สิบสามกันบ้างดีกว่า ดีกว่า ปิดท้ายด้วยหุ่นที่สิบสามค่ะมีแฟนเพลงนำ ค่ะ อืม ค่ะ

สุด คุณผู้ ชมลองสังเกตดูสิดิฉันว่าแววตาที่สุดเลยนะ อ่า ค่ะ เออ นะ อืม ค่ะ จริง นะเราว่าทรงหน้าความมี แก้ม เออตั้งแต่ สมัยแม่พึ่งอะยังมี ชีวิตอยู่แบบนี้เลย แล้ว เพลงอะไรรู้ไหม กระเออกระแทกเข้ามาสิ ที่ถ่าย เอ็ม วี ชุดนี้เลยเนาะทรงหน้าใช่ แต่สวยหวานนะลุ คนี้เนาะ
พอมาเปลี่ยนชุดให้ใหม่ เอ้า เจอเฉย เออ คือมีคนหยิบไปบ่อยมาก แต่สุดท้ายก็หาเจอ
มันตกอยู่บริเวณเท้าของแม่หุ่นของแม่พึ่งนั่นแหละ
ลุกไปทั้งหมดเลยไม่รู้อะไรมันดนใจ

อกจากนี้พี่โอ่งค่ะยังพูดถึงตัวเลขนะคะ
หรือว่า๑๓ในการจากไปสามสิบเอ็ดปีของแม่ด้วย
เป็นเลขแห่งความลำลึกถึงราชินีเพลงผู้ล่วงลับนะคะ
หุ่นตัวที่สิบสามเนี่ยเป็นหุ่นตัวสุดท้ายของวัดทัพกระดาน

จะมีโชคสมดังปรารถนา

เลขแห่งความทรงจำใช่ไหม

เลขสิบสามเนี่ยมันพัวพันอยู่กับคนที่

กราบด้วยนะคะ
โอ้โหคุณผู้ชมบอกเลยว่าเลขหนึ่งสามเนี่ยที่สำคัญอีกหนึ่งเลข
คือเลขที่วัดทัพกระดานจ้ะ

เลขที่ประทับกระดานก็หนึ่งสามเหมือนกัน เนี่ย
สามหนึ่งเลขพ่อปุ้มไกรสอนเก้า
เลขที่วัดทัพกระดานที่พ่อปุ้มจับอีก
ห้าหนึ่งห้าคุณผู้ชมตอนนี้ก็น่าจะทันนะเหลือเวลาอีกกี่วัน
วันนี้วันที่สิบสาม สามวันฉันคำนวณแล้ว

ขอบคุณมาก ๆ นะคะสำหรับการติดตามรับชมบันเทิงไทยรัฐ
แซ่บทุกสิ่งรู้จริงทุกเรื่องบันเทิง

จะได้ไม่พลาดทุกเรื่องบันเทิงทั่วฟ้าเมืองไทย
หรือจะติดตามผ่านทุกช่องทางออนไลน์
และชมสดได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ค่ะ